วิภาวดีสี่สิบสองเจ้าของหมาอยู่คนเดียวเป็นผู้หญิงอายุหกสิบ
หมาที่เลี้ยงไว้เจ็ดปีขย่ำคอจนตายคาบ้านครับ

เห็นมันกระดิกหางวิ่งไปหาผู้หญิงคนนี้เหมือนจะปกตินะ
แต่มันเพิ่งกัดเจ้าของตาย
เจ้าของคือพี่สาวของผู้หญิงในภาพ
เจ้าเสือก็คือหมาตัวนี้เป็นพันธุ์ไทยผสม
มันกัดเจ้าของตายหนึ่งวันโดยที่ไม่มีใครรู้
เพราะเจ้าของอยู่กับมันเพียงสองต่อสอง

ทีนี้เนี่ยน้องสาวโทรหาพี่สาวไม่ติด
ไม่มีคนรับเป็นวันก็เลยเอกใจก็เลยเดินทางมาหา
รู้ว่าพี่สาวตายคุณผู้ชมนะฮะ

พยายามที่เห็นเนี่ยเกลี้ยกล่อมเจ้าหมาที่ชื่อว่าเจ้าเสือเนี่ย
เป็นหมาพันธ์ไทยลูกผสมอายุเจ็ดปีให้เข้ามาหา
เพื่อให้เจ้าหน้าที่นั้นเข้าไปอีกฝั่งหนึ่งไปเก็บศพของผู้เสียชีวิต
ผู้เสียชีวิตคือคุณจุธามาศอายุหกสิบเอ็ดเจ้าของบ้าน
นอนเสียชีวิตอยู่ที่บริเวณ ข้างหน้าประตูบ้านในห้องครัวด้านใน
ซึ่งต้องใช้เวลาพักใหญ่เพื่อให้เอาเจ้าเสือออกไปอีกฝั่งหนึ่งได้สำเร็จ
นะฮะชนสูตรเบื้องต้นพบบาดแผลมีรอยเขี้ยวของสุนัขกัดหลายแห่งทั้งที่ศีรษะแล้วก็ลำคอ
เลือดออกเยอะแล้วก็เสียชีวิตมาแล้วประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมง
ในบ้านหลังนี้ครับในซอยวิภาวดีสี่สิบสองเขตจตุจักรกรุงเทพ
น้องสาวของผู้ตายบอกว่าพี่สาวอยู่บ้านคนนี้คนเดียวไม่ได้มีครอบครัว
เลี้ยงเจ้าเสือเนี่ยมาตั้งแต่เล็กเลยเจ็ดปีแล้ว เขาก็สนิทกันดีเขาก็รักกันดีกับเจ้าหมาตัวนี้
แต่ว่าเคยมีครั้งหนึ่งปีก่อนเจ้าเสือเคยกัดที่หน้าพี่สาวแล้วครั้งหนึ่งแล้วมันเคยไปกัดพุดเดิ้ลของชาวบ้านตายแล้วตัวหนึ่ง ค่ะ
แต่ปกติแล้วเจ้าเสือเนี่ยไม่ได้เป็นหมาที่ดุร้ายอะไรแต่ไม่รู้ว่ามันก่อเหตุแบบนี้เพราะอะไรนะฮะ
จนกระทั่งเนี่ยล่าสุดเมื่อวานโทรไปหาพี่สาวพี่สาวไม่รับนะฮะก็เลยเดินทางมากับลูกชายของตัวเอง
พอเปิดประตูเข้าไปเรียกพี่พี่ก็ไม่ตอบเดินไปเดินมา
เข้าไปในห้องครัวเห็นพี่สาวนอนแน่นิ่งอยู่แล้วเจ้าหมาเจ้าเสือเนี่ยนอนอยู่ข้าง
เข้าไปดูอ้าวพี่สาวตายแล้วมีเลือดออกเต็มไปหมดเลย
เบื้องต้นตำรวจบอกว่าผู้ตายน่าจะเสียชีวิตจากการเสียเลือดมากที่ถูกเจ้าสุนัขตัวนี้กัดเข้าไป
แล้วผู้ตายเป็นคนตัวเล็กอาจจะซุ่มแรงของสุนัขไม่ไหว
ขย่ำจนตายก็เลยต้องส่งศพไปให้แพทย์นั้นผ่าตัดชนะสูตร
แล้วก็ประสานทางด้านของสำนักงานเขตให้เอาเจ้าเสือไปดูแลต่อไป
เพราะว่าน้องสาวก็คงไม่สามารถดูแลต่อได้
สำหรับกรณีที่หมาเนี่ยกัดเจ้าของมันก็จะมีอยู่สองกรณี
กรณีแรกก็คือความหิวกรณีที่สองก็คือติดสัตว์
ติดสัตว์นี่สำคัญมากนะคะ ใช่ หงุดหงิดอะเนาะ

เพราะฉะนั้นใครที่เลี้ยงนะคะก็ระมัดระวังให้ดีนะคะ